เดินทางไปต่างประเทศจริง

หยุดจากเรื่องต่างที่ผมเหนื่อยแล้ว

จะไปรักษาเรื่องอาการมะเร็งค่ะ
คือและคำพูดของคุณชูวิทย์ก่อนหน้านั้นคือ
ผมจะไปที่สงบแล้ว
บางทีผมอาจจะตายอยู่เมืองนอกก็ได้

แต่คุณชูวิทย์เดินทางไปรักษาตัวนะ

อยากให้คุณชูวิทย์สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง

ประวัติของคุณชูวิทย์เนี่ยจะเป็นยังไงก็ตามนะครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นภาพเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมือง พร้อมด้วยลูกสาวเดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อจะบินไปลอนดอนประเทศอังกฤษ แล้วก็ต่อไปที่สกอตแลนด์นะ ไปทำไม ค่ะอืม
รักษาอาการป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย

ผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายโดยเฉพาะนะครับ

มีลูกเขยเป็นหมออยู่ที่นั่นด้วย

คุณชูวิทย์ที่เป็นจอมแฉ
ได้ออกมาเปิดเผยบอกว่าผมเนี่ยเป็นโรคมะเร็งตับอยู่ได้อีกแปดเดือนทำให้หลายคนตกใจแล้วก็ให้กำลังใจคุณชูวิทย์จำนวน
มากโอ้คุณชูวิทย์พูดตอนที่แถลงข่าวเรื่องอะไรนะเรื่องอะไรจำไม่ได้แล้วคราวนั้นนะฮะแต่ว่าโรคมะเร็งตับที่พบมากในผู้ชายส่วนใหญ่เป็นไม่รู้ตัว

ระยะที่สี่หรือระยะสุดท้าย

ไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่สุวรรณภูมิ
มีลูกสาวบินไปดูแลด้วยนะคะ
ตอนนั้นคุณชุวิตแฉเรื่องคุณเศรษฐานั่นแหละ
เออใช่ ตอนนั้นที่บอกว่าจะเป็นเรื่องสุดท้าย
ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะคุณชูวิทย์ครับ